สมาคมประมงแห่งประเทศไทยก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับกระทรวงแรงงานนะครับ
พิจารณาโดยเฉพาะการช่วยจัดหาแรงงานไทยเข้าทำงานในกิจการประมงประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน คน
หลังจากที่ผ่านมาต้องประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานต่างด้าวในกิจการประมงทะเลจนทำให้ต้องหยุดเดินเรือ
โดยสมาชิกสมาคมประมงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศเข้าหารือกับหม่อมหลวงปุณธริกสมิติ
หลัดกระทรวงแรงงานในกรณีปัญหาการร้องเรียนจากสมาชิกสมาคมประมงท้องถิ่น
และผู้ประกอบการเรือประมงทั่วประเทศเกี่ยวกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานในกิจการประมงทะเล
เนื่องจากว่าประสบปัญหาแรงงานต่างด้าวที่มีใบอนุญาตหลบหนีและย้ายมาทำงานบนฝั่ง
ส่งผลให้แรงงานในเรือประมงทะเลขาดแคลนเป็นจำนวนมาก
ผู้ประกอบการต้องหยุดเดินเรือเนื่องจากขาดลูกเรือกว่าร้อยละยี่สิบ
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับจึงยื่นข้อเสนอให้กระทรวงแรงงาน
พิจารณาช่วยเหลือ สี่ ประเด็น ได้แก่การนำเข้าแรงงานต่างด้าวในกิจการประมง

การช่วยจัดหาแรงงานไทยเข้าทำงานในกิจการประมงประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน คน
นำเข้าแรงงานต่างด้าวเพื่อทำงานในกิจการประมง
เหนือจากแรงงานสามสัญชาติได้แก่กัมพูชาลาวพม่า
และหากยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาในข้อ หนึ่งถึงสาม ได้
กระทรวงแรงงานเปิดจดทะเบียนใหม่อีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
จริงแล้วแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาก็เจอข้อหาค้ามนุษย์

ก็อยากได้เป็นแรงงานไทย
อันนี้มีอยู่จังหวัดหนึ่งก็บอกว่าไปหาแรงงานไทยก็ โดน เหมือนบริษัทในหน้าเนี่ยเรียกเงิน เรียกเงินไปเยอะเลยปรากฏว่าไม่ได้คนงานเลย
เขาก็บอกนะคะ คือจริงๆเขาบอกว่าถ้าทางกรมการจัดหางานหาคน งานไทยให้เนี่ย ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเขาก็อยากจ้างคนไทย
สำหรับแรงงานในกิจการประมงทะเลที่มีใบอนุญาตทำงานหมดอายุในเดือนมกราคมที่ผ่านมา
คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ขยายระยะเวลาการอนุญาตทำงานออกไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปีนี้
ซึ่งจะไม่เปิดจดทะเบียนแรงงานในกิจการประมงใหม่แน่นอน
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือครับ